โอ้โหเมื่อวานนี้กันวุ่นกันยกใหญ่
คือมีชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาจากป่าต้นทูบที่อยู่ข้างทาง
ฟังดูแล้วมันก็คือเสียงเด็กนะ

ให้ใครฟังก็บอกว่าเป็นเสียงเด็กคุณผู้ชม
แต่ว่าหายังไงก็หาเด็กคนนี้ไม่เจอ
ให้คุณผู้ชมฟังเสียงก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่ครับ

แล้วก้อนหินเฟี้ยงดู หืม

พี่เบิร์ตกับปุ้ยว่าใช่เสียงเด็กไหม ใช่
ก็เหมือนแบบอย่างนี้ คือ ถ้าสมมุติว่าคิดตามจินตนาการ

แต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้เสียงนี้ตกลงมันใช่ไหม
น้ำหรือสัตว์อะไรชนิดใดชนิดหนึ่งหรือเปล่า
แต่มันก็ชัดเจนว่ามีเสียงบางสิ่งบางอย่างอยู่
ถ่ายก็เสียงเด็กหรือเปล่าหรืออะไรยังไงทดสอบด้วยการเอาก้อนหินปลาเข้าไป
เงียบแป๊บหนึ่งอ้าวลองขึ้นมาใหม่นะฮะก็เลยถ่ายคลิปอันนี้เอาไว้ก่อน
นะฮะมันอยู่ในป่าต้นทูบแล้วก็เอาไปโพสต์ในกลุ่มจังหวัด
แล้วก็แจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบมาหาซิคือถ้าเป็นเด็ก
ต้องหาให้เจอเผื่อคนเอามาทิ้งเอาไว้นะฮะจุดเกิดเหตุเป็นป่าต้นทูบ
มีความหนาทึบกว้างต้องหนึ่งไร่นะฮะข้างหมู่บ้านจัดสรรในอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาพื้นที่นี้มันเป็นแอ่งน้ำ
มันมีน้ำขังอยู่บางจุดน้ำถึงเอวนะครับกู้ภัยกว่าห้าสิบนาย
ระดมกำลังมาครับเอามีดฟันฟันฟันต้นทูบเพื่อค้นหาเสียงเด็ก
ตามที่มีการโพสต์คลิปลงไปนะฮะต่อมาคนถ่ายคลิปเขาเดินทางมาชี้จุด
ว่าเขาได้ยินเสียงจากจุดไหนชื่อว่าคุณพรชัยเขาบอกว่าตอนบ่าย
เอารถมาจอดที่ลานดินได้ยินเสียงเด็กร้องก็เดินตามเสียงมา
คือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสียงเด็กหรือเสียงอะไรก็เลยเอาก้อนหินปลาเข้าไป
แล้วเสียงนั้นก็ยังไม่หยุดนะครับ ไม่ได้เดินลุยเข้าไปดูไม่ไม่ไม่เข้าไปดูแค่เพียงก็หนีไปเพราะผมเพียงก่อนแล้วสามครั้ง ก็เสียงก็ไม่เงียบผมก็เพียงอีกรอบหนึ่งครั้งที่สี่ ก็ยังก็ยังมีเสียง
คือปฏิบัติการค้นหาเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็น
ตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดจนมืดสักพักหนึ่งคุณผู้ชมตอนสามทุ่ม
จู่ผู้หญิงคนนึงเขาเดินมา นี่ฮะลักษณะเขาเหมือนเป็นร่างทรง
เดินมาหากู้ภัยแล้วถือผ้าขนหนูสีชมพูลายการ์ตูนมาด้วย ที่ห้อยอยู่นั่นแหละครับ
แล้วบอกว่าเธอเนี่ยเดินมาตรงนี้ตั้งแต่ช่วงค่ำแล้ว
จากนั้นไปนั่งทับผ้าขนหนูผืนนี้ซึ่งตกอยู่ใต้ต้นไม้
และเธอเชื่อว่าผ้าขนหนูผืนนี้เป็นผ้าที่ห่อตัวเด็กมา
เนื่องจากเธอมีสัมผัสพิเศษ วันจันทร์ที่ผ่านมาเขาบอกว่าเธอฝัน
ฝันว่ามีคนตายจนกระทั่งพบว่ามีคนได้ยินเสียงเด็กร้อง
จากนั้นเธอก็เลยขออย่างนี้ละกันขอจุดทูปทำพิธีสามสิบหกดอก
ขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเปิดทางให้เจอ
ตามที่เชื่อว่ามีเด็กอยู่ในนั้น อะไปติดตามบรรยากาศช่วงนี้ครับ
จริงผู้หญิงคนนี้นะฮะเขากำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะ
ไปทองผาภูมิแต่ว่าก่อนจะไปเขาฝันว่ามีคนตายตรงนี้
ก็เลยแบบไม่ไปแล้วเดี๋ยวขอมาดูจุดเกิดเหตุก่อน
นี่ฮะก็เลยมาทำพิธีมาเห็นผ้าขนหนูก็เลยมาจุดทูบ
เพื่อเปิดทางขอเข้ามาให้ว่ามีสัมผัสพิเศษเป็นร่างทรงต่าง
ตามความเชื่อของเธอนะครับทีนี้หลังทำพิธีเสร็จเนี่ยคุณผู้ชม
กู้ภัยค้นหาอีกรอบหนึ่งนะมีทั้งคลิปเสียงมีทั้งร่างทรงมาบอกเนี่ย
ทีนี้ใช้โดรนเลยบินเลยบินสำรวจหาว่ามันมีไอความร้อนตรงไหนหรือเปล่า

สุดท้ายไปเจอมันมีแมวกับหนูอะครับอยู่ในป่าตรงนี้ฮะ
สุดท้ายเปลี่ยนแผนไม่รู้ว่าแมวกับหนูนั้นคือต้นเสียงหรือเปล่า
สุนัขดมกลิ่นเข้าไปช่วยค้นหาอีกทีหนึ่ง
ระหว่างค้นหาอยู่คุณผู้ชมบางช่วงกู้ภัยได้ยินเสียงเด็กร้องขึ้นมาครับ
แต่พอเดินไปอ้าวก็ไม่เจอเด็กอยู่ดีครับ
การค้นหาครั้งนี้ยาวนานตั้งแต่หกโมงเย็นยาวไปถึงนู่นนะฮะเก้าชั่วโมงคุณผู้ชม
ต้องยุติการค้นหาไปตอนตีสามที่ผ่านมา
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ทุกคนประหลาดใจเหลือเกินว่าเสียงที่มันเกิดขึ้นมันหาต้นต่อไม่ได้
ตอนถ่ายคลิปก็ได้ยินตอนค้นหาอยู่ก็ได้ยินแต่มันหาต้นต่อของเสียงไม่ได้
นะฮะเพราะว่าไปเจอแมวกับหนูแล้วเนี่ยเสียงมันยังเกิดขึ้นอยู่
ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันต่างนานาว่ามันเป็นความลี้ลับ
มันเป็นความเชื่อหรือมันเป็นเรื่องราวที่วิญญาณต้องการจะมาสื่ออะไรหรือเปล่า
ณตอนนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จนถึงตีสามที่ผ่านมา
เดี๋ยวติดตามกันต่อว่าวันนี้จะมีการค้นหาต่อหรือไม่อย่างไร นะครับมึงร้องอีกอะ
คุณผู้ชมกรุณาแสดงความคิดเห็นมาเยอะเลยผมจะอ่านเป็นบางข้อความนะฮะ
ใช่ครับเสียงนกอีโก่งหนองแดงนะครับเป็นเสียงงูกินกบครับ
ส่วนใหญ่เป็นเสียงนกนะส่วนใหญ่บอกว่าเป็นเสียงนกน้ำนะฮะฤดูผสมพันธุ์
งูกินกบกินเขียดนะฮะแถวบ้านผมเจอเสียงแบบนี้บ่อย
นกครับเคยได้ยินแถวรีสอร์ทแถวโคราชนะฮะ
ก็เนี่ยลักษณะออกมาแบบนี้ขอบพระคุณนะครับทุกข้อความที่กรุณาส่งมาคุยข่าวกับเรานะครับ